อีกหนึ่งเรื่องตำรวจไปตรวจเรื่องของยาเสพติดและสามารถจับกลุ่มได้
เขาบอกว่าแก๊งนี้อาจจะเป็นแก๊งที่ใหญ่กว่าเครือข่ายไซสนะด้วยซ้ำนะครับ
ตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ
ร่วมกับตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
จับตัวนายเทิดศักดิ์เกียรติพรมอายุ สี่สิบสอง ปี
แล้วก็เยาวชนชายแล้วก็หญิงอายุ สิบเจ็ด ปีอีก สอง คนนะครับ
พร้อมยึดไอซ์อีกสี่สิบแปดกิโลกรัม
ยาบ้าจำนวน สี่แสนห้าหมื่น เมตรเอาไปดูภาพข่าวกันเลยนะฮะ
แล้วก็ยึดรถลัมโบกินี่สองคันรถเบนท์สองคันและทรัพย์สินอื่น
อื่นรวม สามสิบสี่ รายการ รวมมูลค่ากว่า หกสิบเอ็ด ล้านบาท
หลังนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านสองชั้นเล็กที่ หนึ่งร้อยสองทับหนึ่งหกสาม หมู่บ้านพิสาร สอง
ภายในซอยบางกระดี สิบเก้า เขตบางขุนเทียนนะครับ
ซึ่งพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานผู้บังคับการตำรวจสายตรวจ
ปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็เปิดเผยกับทีมข่าว
บอกว่านายเทิดศักดิ์มีหมายจับคดียาเสพติดติดตัวอยู่ตั้งแต่ปีสี่ห้าแล้วนะ
แล้วก็มีพฤติการเป็นนายหน้าใหญ่ที่สมคบกับชายชาวลาว
นำยาเสพติดจำนวนดังกล่าวเข้ามาในประเทศไทย
โดยเช่าบ้านหลังดังกล่าวในราคาเดือนละ สองหมื่น บาท
ไว้เป็นที่พักยารอจำหน่ายให้กับลูกค้า
รายย่อยในพื้นที่ทั้งปริมณฑลแล้วก็ส่งพื้นที่ภาคใต้
คือที่ชุมพรสุราธานีแล้วก็ที่สงขลานะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฐานสมคบคิดกัน

พร้อมกับแจ้งให้เลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบ
ปรามยาเสพติดหรือว่าปปสเข้าร่วมดำเนินการในการสอบสวนด้วยนะครับ
ด้านพลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
ฝ่ายสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
ได้ติดตามเครือข่ายนี้มากว่า หนึ่ง ปีแล้ว
ทราบว่ามีนายเทิดเกียรติเป็นนายใหญ่
ประสานกับเครือข่ายยาเสพติดชาวลาว
ในการนัดส่งยาเสพติดล็อตใหญ่
ส่วนเครือข่ายดังกล่าวจะเชื่อมโยงกับเครือข่ายของ
นายไซสนะแก้วพิมพาผู้ต้องหาคดียาเสพติดชาวลาว
ถูกจับกลุ่มที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
หรือไม่นั้นยังไม่สามารถตอบได้ชัดเจนนะครับ
แต่ยอมรับว่าพฤติการมีความคล้ายคลึงกัน

ขอข้อมูลกับทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงิน

เขาบอกนำยาไปส่งตามพื้นที่ภาคใต้และปริมณฑลด้วยวิธีการไหนรู้ไหม
โยนทิ้งไว้ข้างทางโยนทิ้งไว้ข้างทาง
แล้วก็ให้ทางผู้ค้ารายย่อยมาเก็บไปขายต่อ

มีรถหรูสิ่งที่ยึดได้มีลัมโบกินี่ละ

มันเป็นความนิยมส่วนตัวหรือว่าของแก
บังเอิญหรือบังเอิญเหมือนกันนะ